เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางแยกวัดใจเลยสิครับ
ตู้บวกกระบะก็เท่ากับชน
สี่บวกสี่ก็เท่ากับเจ็บแล้วฮะ
เพราะว่าแต่ละคันมีผู้โดยสารมีคนขับมาคันละสี่คน

ให้คุณผู้ชมไปดูคลิประทึกนี้กันนะครับ
โอ้โหกล้องสองมุมจับภาพได้ชัดเจน
มุมนี้นะฮะบวกกันตรงกลางเลยนะครับ

ส่วนกล้องอีกมุมหนึ่งก็จะส่องไปเห็นว่า
รถตู้วิ่งมายังไงนะครับ

กลายเป็นนี่จังหวะนี้เห็นไหมตู้
วิ่งมาฝั่งนู้นกระบะก็ไม่ได้เบรกเหมือนกัน
บวกกันกลางสี่แยกนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นที่สี่แยก

รถตู้สีฟ้าทะเบียนนหนูคอควาย

กไก่ททหารหนึ่งสามหนึ่งกรุงเทพมนคร
กลางสี่แยกเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลยคุณ
ที่รถกระบะจะพุ่งไปฟาดกับเสาไฟฟ้าส่องสว่างข้างทาง
รถตู้ไหลไปขวางกลางถนนไว้

แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นมีคนเจ็บมากเท่าไหร่
คุณผู้ชมฮะ รถตู้ก็มีผู้โดยสารนะครับสี่คนรวมคนขับ
รถกระบะก็มากันสี่คนรวมคนขับ
เจ็บทั้งหมดแหละครับแปดคนนะฮะ
โดยบริเวณสี่แยกนี้ชาวบ้านเขาบอกแบบนี้คุณ
ฉายาไว้เลยว่าเป็นสี่แยกวัดใจเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
แต่ละครั้งมีคนเจ็บคนตายจำนวนมาก
ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งหาแนวทางแก้ไขโดยด่วน
แต่เห็นไหมเราทำสี่เหลี่ยมสีแดงเอาไว้
มีนะมีไฟการจราจรนะ
แต่คุณสังเกตดูติดหรือไม่ติด
ไฟติดหรือไม่ติดและมีครบทั้งสี่ฝั่งหรือไม่นะฮะ

อยากให้หน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือดูแลตรงนี้หน่อยนะครับ